ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณยายอายุเจ็ดสิบสองปีค่ะ
แต่จบด้วยความเศร้าคุณยายขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วคือจะเลี้ยวกลับรถนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งอย่างกระทันหันรถที่ตามมาก็เบรกไม่ทัน
ตั้งหลักไม่ทันชนเข้าไปเต็มค่ะ
คุณยายเนี่ยมาเลนซ้ายสุด โอ้แล้วแกจะไปไหนอะ
แล้วแกจะยูเทิร์นไงคือแกจะไปอีกฝั่งนึงนะคะ
รถที่ตามแกมาเนี่ยก็ไม่ทันไงคะคือเลนซ้ายสุดจะไปอีกฝั่งนึงอะค่ะ
รถเลนกลางก็ชนไปเต็ม

เหตุการณ์เมื่อวานนี้เลยค่ะช่วงเที่ยงแถวถนนท่ามะเขือกำแพงเพชรที่อำเภอคลองขุงค่ะ
รถยนต์คันที่ชนคือรถสีดำตอนที่เขาไปก็จอดใกล้ๆกันกับรถมอเตอร์ไซค์ของคุณยายที่ล้มคว่ำอยู่นะคะ
แล้วคุณยายหันศาอายุเจ็ดสิบสองปีนอนอยู่สภาพหัวแตกเลือดออกจำนวนมาก
ตอนนั้นสัญญาณชีพไม่มีแล้วกู้ภัยก็พยายามปั๊มหัวใจนำส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายคุณยายเสียชีวิตค่ะ
ถ้ามาดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะคือเห็นชัดเลยนะคะ
เมื่อกี้ที่เราดูกันก็คือรถมอเตอร์ไซค์คุณยายเนี่ยออกจากเลนซ้ายแล้วกลับรถกระทันหัน
รถคันดำนี่วิ่งมาตรงกลางก็ชนเข้าไปอย่างจังนะคะ
คนขับเนี่ยตอนที่ไปคุณสุภามาศนะ
อยู่ในที่เกิดเหตุยังตกใจเลยเธอบอกว่า

นะคะก็ตกใจและเสียใจเนี่ยค่ะ

แต่ว่าจะกลับไปอีกฝั่งหนึ่งเลย

คือมันไม่ได้มีการเข้ามาเลนขวาสุดก่อน
ด้วยแล้วกลับตรงนี้มันก็ไม่ใช่จุดกลับด้วยนะคะ
ก็ชนเข้าไปเต็มเธอก็ยืนยัน
ไม่ตั้งใจจริงมองไม่เห็นตกใจนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องดำเนินการตามกฎหมาย
กับคนขับขี่ตามพยาหลักฐานที่มีล่ะค่ะ
แต่ว่าทางครอบครัวผู้เสียชีวิตตอนนี้

เพื่อรอลูกสาวที่อยู่ต่างประเทศกลับมา
เพื่อที่จะชาปนกิจศพตามประเพณีต่อไปนะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ